ผลเอกประยุทธ์พูดถึงคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูความเคลื่อนไหวของอีกฝากฝั่งหนึ่งหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ก็คือนายทักษิณกับนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายมนตรีนะครับ
ซึ่งในระยะหลังนี้จะพบการเคลื่อนไหวแล้วก็ปรากฏภาพผ่านหลายช่องทางถี่หน่อยนะครับ
รวมทั้งความเคลื่อนไหวที่พักเพื่อไทยแล้วก็แกนนำสมาชิกพักต่าง
เดินทางไปพบปะไปหารือไปพูดคุยที่ต่างประเทศด้วย
จะส่งนัยยะสำคัญถึงการเมืองไทยในช่วงเวลานี้อย่างไรหรือไม่
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ท่ามกลางกระแสพลังดูดของคสช.ในจังหวะเดียวกับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นำคณะลงพื้นที่เยือนถิ่นอีสานใต้
ฐานเสียงใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองไปที่ประเทศสิงคโปร์
เมื่อนายใหญ่ของตระกูลชินวัตรควงน้องสาวมาปักหลักให้สมาชิกพรรคเพื่อไทย
ต่อแถวเข้าพบและร่วมรับประทานอาหารกันอย่างใกล้ชิด
เป็นแค่การสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันด้วยความคิดถึง
แต่อีกหนึ่งนัยยะย่อมปฏิเสธไม่ได้ว่า
นี่เป็นปฏิกิริยาที่ต้องการสยบแรงกระเพื่อมภายในพรรค
ไม่ให้สั่นไหวไปกับกระแสดูด
และส่งสัญญาณไปยังมวลชนของเขาในพื้นที่อื่น
ให้มั่นใจว่ายี่ห้อทักษิณชินวัตรยังสู้ไม่ถอย
พร้อมกับการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองบนโต๊ะอาหาร
ทั้งผลพวงของการใช้อำนาจและปัญหาปากท้อง
นายใหญ่ขอให้ลูกทีมมั่นใจว่า

พรรคเพื่อไทยจะกลับมาผงาดในสนามอีกครั้ง
อดคล้องไปกับการประเมินสถานการณ์ของคนในพรรค
ที่เชื่อว่านโยบายที่เคยทำไว้
ยังอยู่ในใจและเป็นที่ต้องการของประชาชนจนถึงทุกวันนี้
ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายคนไม่กล้าย้ายพรรค
โฆษกรัฐบาลก็ดีใครก็ดีหลายคนเนี่ยออกมาแถลง

ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจดีขึ้นทำไมเงินในกระเป๋าเขาไม่มี
ตัวเลขด้านเศรษฐกิจดีขึ้นทำไมการจับจ่ายใช้สอยเขายากลำบาก
ทำไมการขายของเขาขายได้น้อยลง
หรือภาวะการตื่นตัวในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนมันลดต่ำลง
ตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญและผมคิดว่า
การพูดถึงการคืนความสุขรูปธรรมก็คือการให้ชีวิตเขาได้
สามารถที่จะดำเนินอยู่ต่อไปได้เนี่ย
อันนี้เป็นปัญหาและผมว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด
แล้วก็ไม่ต้องฟังเสียงพวกผมอะไปฟังเสียงประชาชน
แล้วก็ดูว่าชีวิตเขากำลังเผชิญอะไร
เช่นเดียวกับผลสำรวจของอีสานโพลจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ในหัวข้อดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
ต่อวาระเศรษฐกิจอีสานไตรมาสแรกของปีนี้
ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง
โดยเฉพาะเศรษฐกิจในระดับฐานล่างที่ยังไม่ฟื้นตัว
ซึ่งคนอีสานยังให้คะแนนผลงานโดยรวมของ
รัฐบาลประยุทธ์เพียงแค่พอใช้
นี่จึงเป็นสิ่งที่นายทักษิณมั่นใจว่า
พรรคเพื่อไทยจะต้องกลับมาแน่ในสนามเลือกตั้ง
จึงฉวยจังหวะนี้เคลื่อนไหวเพื่อสร้างพื้นที่
เพิ่มอำนาจต่อรองทางการเมือง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน